ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หก ตุลาคม ที่เพิ่งผ่านมาเพียงไม่กี่สัปดาห์ ได้เกิดเหตุชายคลั่งกราดยิงที่อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ที่เขย่าขวัญคนไทยทั้งประเทศ และสะเทือนใจคนไปทั่วโลก แปด กุมภาสู่ หก ตุลาซ้ำรอยฆ่ากราดยิง
เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีได้มีชายในเครื่องแบบเกิดอาการคลุ้มคลั่งขับรถกระบะบุกเข้ามาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์และได้ฆ่าชีวิตเจ้าหน้าที่ครูพี่เลี้ยงและเด็กๆที่กำลังนอนหลับมากถึง ยี่สิบเจ็ด รายแบ่งออกเป็นเด็กในศูนย์ ยี่สิบสาม รายครูพี่เลี้ยงผู้หญิง สอง รายและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลและลูกชายรวมสอง
ผู้ก่อเหตุได้ขับรถออกจากศูนย์เด็กเล็กและตรงกับที่พักของตน
แต่ระหว่างทางเขาได้ก่อเหตุทั้งยิงทั้งฟันทั้งขับรถทับชาวบ้านตามทาง
จนมียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก แปด ราย
และเมื่อผู้ก่อเหตุมาถึงบ้านพักของตนก็ได้จัดการปลิดชีวิตลูกเมียและสุดท้ายเขาก็ฆ่าตัวตาย
หนีความผิดครั้งนี้ไปตลอดกาล
เหตุการณ์ครั้งนี้มีจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบแปด ราย

ถือเป็นคดีฆาตกรรมหมู่ที่มีผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียว
แต่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย
และติดอันดับเหตุกราดยิงในโรงเรียนที่ร้ายแรงที่สุดของโลกอีกด้วย
สาเหตุเบื้องต้นที่ตำรวจสันนิษฐานก็คือ
คนร้ายอาจเกิดความเครียดที่ถูกไล่ออกจากราชการ
และยังมีประวัติเสพยาบ้าจนอาจทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง
และเป็นเหตุให้ออกก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง
เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความขวัญผวาให้แก่ทั้งคนไทยและทั่วโลกเป็นอย่างมาก
และมันก็ดันไปปลุกภาพฝันร้ายในอดีต
ที่ผู้คนไม่อยากจะนึกถึงมันอีก

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนในเครื่องแบบ

กับเหตุการณ์กราดยิงโคราช
พอได้รู้ข่าวแล้วก็เห็นภาพ
ก็รู้สึกรู้สึกตกใจอยู่ครับตกใจมากด้วย
แล้วก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีก
เหมือนภาพเราก็กลับมาด้วย
ย้อนกลับไปวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพัน
เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมา

สังกัดกองพันสรรพวุธกระสุนที่ ยี่สิบสอง

ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ ตำบลชัยมงคล
ได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่ผู้บังคับบัญชาของเขา

จ่าสิบเอกนายนี้ได้มีการซื้อบ้านในโครงการสวัสดิการทหาร
เขาได้ให้แม่ยายของผู้บังคับบัญชาเป็นคนจัดการเรื่องเอกสาร
และมีนายหน้าค้าที่ดินอีกหนึ่งคน
แต่มีการตกลงเรื่องเงินที่ไม่ลงตัวกัน
จ่าสิบเอกต้องการเงินคืนจากนายหน้าค้าที่
แต่ในหน้าค้าที่ไม่มีเงินคืน
ผู้บังคับบัญชาจึงเป็นคนกลางนัดทุกฝ่ายมาพูดคุยกัน
แต่ก็ไม่เป็นผลทำให้จ่าสิบเอกฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
หลังก่อเหตุที่บ้านพักผู้บังคับบัญชา
จ่าสิบเอกก็ได้บุกเข้าไปชิงอาวุธสงคราม
จากคลังอาวุธกองพันสรรพวุธกระสุน
โดยยิงสังหารทหารเวรกองรักษาการเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน
และชิงรถฮัมวี่ทหารขับมุ่งตรงไปที่วัดป่าสัทธารวม
ตามหาภรรยาของผู้บังคับบัญชาเพื่อจะฆ่าทิ้งไปด้วย
เขาได้กราดยิงใส่ชาวบ้านบริเวณนั้น
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตเพิ่มอีก สิบเอ็ด คน
แต่เมื่อเขารู้ว่าภรรยาของผู้บังคับบัญชาไม่ได้อยู่ที่นี่
แต่กำลังทานอาหารอยู่ที่ห้างกลางเมืองโคราช
เขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายพุ่งตรงไปที่ห้างนั้นทันที
เมื่อเข้ามาในห้างเขาก็ทำการกราดยิงผู้คนต่อเนื่องตลอดทาง
ทั้งยังมีการยิงถังแก๊สจนระเบิดเกิดเพลิงไหม้

ด้วยทักษะความแม่นในการยิงปืนระยะไกลของคนร้าย
ทำให้ประชาชนที่ติดอยู่ในห้าง

ทำได้เพียงแค่หลบซ่อนตามจุดต่างๆในห้าง
แต่คนร้ายก็ยังเดินหน้ายิงถล่ม

พร้อมทั้งยังมีการไลฟ์สดลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่พยายามเข้าควบคุมสถานการณ์

เนื่องจากทักษะการยิงปืนที่แม่นยำของคนร้าย
ประกอบกับการให้ความสำคัญในการช่วยเหลือตัวประกัน
มีเสียงปืนยิงประทะกันดังขึ้นเป็นระยะตลอดหลายชั่วโมง
สร้างความกดดันให้ทั้งเจ้าหน้าที่ด้านนอกและตัวประกันด้านใน
และในที่สุดเช้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา
เจ้าหน้าที่ได้บุกเข้าถึงตัวคนร้ายและทำการวิสามัญคนร้ายเสียชีวิต
และช่วยเหลือตัวประกันที่ติดค้างในห้างออกมาได้
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่รอดชีวิต
รวมแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่รวม ห้าสิบแปด คน
และเสียชีวิตทั้งหมด สามสิบ คน รวมคนร้ายด้วย
เหตุการณ์นี้กลายเป็นเรื่องราวที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลก
สิ่งที่คล้ายกันในสองคดีที่เกิดขึ้นทั้งที่โคราชและหนองบัวลำพู
คือการที่ผู้ก่อเหตุทำร้ายฆ่าชีวิตผู้คน
กลับกลายเป็นคนที่มีหน้าที่ต้องปกป้องรักษาชีวิตผู้คน
ทั้งสองเหตุการณ์สร้างความเคลือบแคลงครั้งใหญ่ในระบบราชการไทย
ประชาชนต่างต้องการเรียกร้องให้มีการปฏิรูประบบทั้งตำรวจและกองทัพครั้งใหญ่
แม้จะมีการออกมาแถลงโดยกองทัพและทางตำรวจ
แต่ทิศทางก็เป็นไปในด้านที่ให้ประชาชน

ให้มองสภาพจิตใจของตัวบุคคลที่ก่อเหตุเป็นหลัก
มากกว่าภาพรวมขององค์กร
อาจจะฟังเหมือนการปัดความรับผิดชอบของทางการ
แต่เหตุผลนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เข้าใจได้

ที่จะเสพยาจนคลุ้มคลั่ง

ที่สนุกกับการฆ่าชีวิตประชาชน

ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น
เพื่อควบคุมและป้องกัน

มาจากคนในเครื่องแบบเหมือนเหตุการณ์นี้อีก

สิ่งที่ประชาชนต้องการจากเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
และคนที่เปรียบเสมือนรั้วของชาติจริงๆ
ก็มีเพียงแค่ความปลอดภัยในชีวิต

ไม่ใช่โศกนาฏกรรมที่พวกเขาได้รับเช่นนี้